ช่วงนี้มาดูโครงการเนื่องในพระราชดำริของ
หลวงราชการที่ เก้า กันหน่อยนะคะ

บุรีเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ซ้ำซากที่เกิดน้ำท่วมขึ้นทุกปีค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ประชาชนในพื้นที่
ไม่ต้องเผชิญปัญหานี้อีกแล้วนะคะ
เป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ได้มีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำนรึบดินจินดา
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ร่องรอยจากคราบน้ำท่วมที่ฝาบ้านของชาวชุมชนตลาดเก่า
ตำบลกบินบุรี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี
เป็นที่ปรากฏชัดว่าที่นี่เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากทุกปี
คุณยายแดงวัยเจ็ดสิบห้าปีเล่าว่า
ตั้งแต่จำความได้ในทุกปีของเดือนตุลาคม
ต้องเตรียมเก็บข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นชั้นบนของบ้าน
เพื่อเตรียมตัวรับน้ำท่วมที่ล้นมาจากแม่น้ำปราจีนบุรี
ต้นเดือนตุลานี่น้ำมันจะมีแล้วนะเนี่ย
ต้นเดือนนี่มันเข้ามา

คุณยายบอกว่าปีนี้ต่างจากทุกปีที่ผ่านมา

เพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสโมง
หรืออ่างเก็บน้ำนรึบดินทรจินดาขึ้น
ยกมือท่วมหัวเลยบอกว่า
เป็นเพราะพระองค์ท่านที่ได้ทำขึ้นมาให้พวกเราสบาย
ไม่งั้นจะต้องลำบากกัน
เวลาน้ำท่วมทีลำบากมาก
เช่นเดียวกับนาข้าวที่ตำบลบางแตน
อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
ชาวนาบอกว่าที่ผ่านมา
การทำนาของพื้นที่นี้มีความเสี่ยง
โดยเฉพาะปัญหาน้ำเข็มรุกในช่วงเดือนธันวาคม
ที่สำคัญยังทำให้ต้นทุนการทำนาสูงขึ้น
เนื่องจากต้องปรับปรุงดินใหม่ใส่ปุ๋ยบำรุงดินมากกว่าปกติ

ชาวนาที่นี่จะสามารถทำการเพาะปลูกข้าวได้ตามปกติ
เพราะอ่างเก็บน้ำนรึบดินทรจินดา
จะช่วยระบายน้ำเพื่อผลักดันน้ำเค็มออกไปได้

ท่านคิดไว้เนี่ยดีแล้วให้พวก ชาวนาพวกประชาชน
ถ้าน้ำเค็มขึ้นมามาก

เกษตรกรก็จะได้ทำนาไวหน่อย
อ่างเก็บน้ำห้วยสโมงหรืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทร

เกิดขึ้นจากพระราชกระแสรับสั่งของในหลวงรัชกาลที่เก้า

พระองค์ทรงส่งโทรสารด้วยพระราชหัตถเลขา

ให้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสโมง
พร้อมทั้งได้พระราชทานข้อมูลที่ทรงวางโครงการไว้
ให้อธิบดีกรมชลประทานใช้ประกอบการพิจารณา

จะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรี
ลุ่มน้ำบางปะกงตอนบนได้
ไปจนถึงเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน
แต่ด้วยความที่พื้นที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้
คาบเกี่ยวกับพื้นที่มรดกโลก
ทำให้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการนานกว่า สามสิบ ปี
จึงเริ่มก่อสร้างได้เมื่อปี สองพัน
ปัจจุบันการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนรึบดินทรจินดา
มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบ

จะสามารถรับน้ำไว้ได้ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
ผมในฐานะผู้ปฏิบัติงานสนองเบื้องยุคลบาทนะ

ก็สามารถเก็บกักน้ำได้นะครับ
เดิมทีเนี่ยผมคิดเสมอว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ย

ผมจะพูดเสมอว่า น้ำฝนนะครับ

แล้วก็ไหลมารวมกันที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา
หลังจากนั้นก็จะรินหลังลงไปนะครับ
บำบัดบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพระสงฆ์นิ

ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
รวมถึงรวมถึงบางประกงด้วยนะครับ
อ่างเก็บน้ำนรึบดินทรจินดา
เป็นชื่อพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพัน
นับเป็นอ่างเก็บน้ำที่ได้รับพระราชทานนามแห่งสุดท้าย
และเป็นความภาคภูมิทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
แก่พระศกกนิกรชาวไทยไปตราบนานเท่านาน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน